แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้า
ใช่ไหมคะแต่คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ยังคงมีมากเช่นกัน
โดยเฉพาะคนที่เปิดกิจการร้านคงร้านค้า
เขาก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยการคิดไอเดียในการขายแบบราคาถูก
เอาใจคนที่แบบได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปเลยในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทจะยี่สิบ บาท
ไปกันที่ร้านข้าวแกงนะคะ บ้านบุษยาภาค่ะอยู่ที่หน้าคลินิกหมอสมศักดิ์
แยกตลาดสดเทศบาลสุโขทัยถนนจรดวิถีทองนั่นเองเห็นไหมยี่สิบบาทแถมน้ำหนึ่งขวดอะ
เย็นเลยนะ เออรับรองว่าอิ่มไปได้มื้อหนึ่งเลยนะคะ ร้านนี้นะเขา ครับ
เปิดขายข้าวแกงข้าวกล่องในราคายี่สิบบาทใช่ไหมแถมน้ำใช่ไหมเจ้าของร้านเนี่ยคุณพี่คนนี้เลย
คุณพี่พรพันธ์ดีหลกวัฒนาเขาบอกกับเราว่าร้านอาหารของเธอเนี่ยนะ
โดนพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานเหมือนกันจ้ะต้องหยุดขายไปชั่วคราวเลยนะ
แต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เลิกจ้างพนักงาน ก็สงสารเนาะถ้าเลิกจ้างไปลูกจ้างจะไปทำอะไร
เธอก็เลยตัดสินใจอ้าวปิ๊งไอเดียดีกว่างั้นทำข้าวแกงมาตั้งขายกันแบบนี้เลย
ยุคโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ช่วยให้พนักงานยังคงมีงานทำ
และก็ยังได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาหาเช้ากินค่ำอยู่ด้วย
ซึ่งอาหารที่ขายเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่ามีหลากหลายเมนูมาก
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาเลยอะ โอ้ คุ้นๆเนาะ
ไม่คุ้นคิดเองคุณดูแต่ละเมนูสิ มีหมูสามชั้นทอดเอ่ยน้ำพริกกะปิเห็นไหมมีผักทอดคือเยอะแยะมากมาย
แล้วเขาจะจัดใส่ถุงนะสามสิบ สามสิบบาท ก็คือถ้าเกิดคุณซื้อเป็นถุงเป็นเซตเนี่ยสามสิบบาท
แต่ถ้าเกิดคุณซื้อเป็นกล่องกล่องละยี่สิบบาทแล้วแถมน้ำอีกหนึ่งขวดอาหารที่ร้านเขาทำออกมาคือมันเยอะแยะมากมายแล้วมันจะไม่มีการจำเจด้วย
คุณพี่เขาบอกแบบนี้นะคะและเขายังบอกอีกด้วยว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้กำไรอะไรมากมายในการขายครั้งนี้
แต่ว่าก็อยากมอบความสุขให้กับทุกคนนะแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่มีเงินจริงก็คือมาบอกเขาได้เลยว่าแบบช่วงนี้ไม่มีเงินจริง
ที่เขาให้ทานฟรีเนี่ยกล่องแบบนี้ยี่สิบบาทนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านข้าวแกงข้าวกล่องบ้านบุษยาภานะ
หน้าคลินิกหมอสมศักดิ์สี่แยกตลาดสดเทศบาลสุโขทัยนะคะหรือว่าโทรไปหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราขึ้นให้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สี่ สาม สอง หก สี่
ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะสั่งแบบทีนึงเยอะหรือว่าจะรับไปแจกใครไปบริจาคอะไรแบบนี้ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปได้เลย
อย่างที่บอกว่าเหตุผลที่เขาต้องขายหนึ่งคือเขามีลูกจ้าง แล้วก็มีต้นทุน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอะขายในราคาที่มันค่อนข้างย่อมเยาทุกคนจับต้องได้ใช่ ครับ
แต่ถ้าคุณไม่มีตังค์บอกเขาก็ให้ทานฟรี น่านับถือใจจริง